เทศบาลเมืองหัวหินนะครับก็ได้จัดกิจกรรมเดินด้วยใจไปถวายความอาลัยหน้าบ้านพ่อนะครับ
ขณะที่ประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าก็พร้อมใจกันใส่เสื้อดำ
ที่วังไกลกังวลกันอย่างต่อเนื่อง
เราจะไปติดตามบรรยากาศที่นั่นนะครับจากคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ บริเวณหน้าพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะมีการจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาท
หลังทางสำนักงานวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เปิดให้ประชาชนเข้าลงนามแสดงความอาลัยได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
โดยตลอดทั้งวันมีข้าราชบริพารที่ถวายงาน
เจ้าหน้าที่มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ตลอดจนข้าราชการนักเรียนประชาชน
เดินทางเข้าร่วมลงนามแสดงความอาลัยกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
บางรายนะคะเมื่อเห็นพระบรมฉายาลักษณ์
ต่างก็ก้มลงกราบและหลั่งน้ำตาด้วยความเสียใจ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

เสด็จพระราชดำเนินไปทุกหนแห่ง

ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแบบพอเพียงค่ะ
ขณะที่บางคนนะคะที่เดินทางมาด้วยความตั้งใจ
เพื่อเข้าถวายสักการะพระบรมชายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยที่วังไกลกังวล
เพราะที่แห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านของพ่อค่ะ

จะเปิดให้ประชาชนนั้นเข้ามาลงนามแสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา

พร้อมขอความร่วมมือให้แต่งกายด้วยชุดไว้ทุกข์ที่สุภาพ
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
และในช่วงเย็นวันนี้นะคะเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีกิจกรรมเดินด้วยใจไปแสดงความอาลัยหน้าบ้านพ่อ
โดยจัดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ

ทางเทศบาลเมืองหัวหินก็ได้มีการจัดเตรียม
พระบรมชายาลักษณ์กว่า หนึ่งพัน ภาพ
มอบให้ประชาชนนั้นได้ถือเดินในขบวนด้วย
ก่อนจะร่วมกันจุดเทียนในค่ำคืนนี้

นี่คือการแกะสลักน้ำแข็ง

ในพระมหากรุณาธิคุณด้วยค่ะ

คาดว่าชาวหัวหินนั้นจะเข้าร่วม

เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะ